ผับบาร์ก็ต้องปิดใช่ไหม ใช่ครับ
นักดนตรีก็ไม่มีงานสิครับ

ขอโทษเดี๋ยวนี้วันละพันกว่าบาท

ใส่ ภาชนะนะฮะ แล้วก็รอส่งขาย
รสชาติหวานมันทีเดียวนะครับลงในกล่องนี้นะฮะ
จะส่งลูกค้าที่สั่งมาทางออนไลน์นะครับ
ใช้หน้าบ้านของตัวเองนี่แหละเป็นที่ผลิตขนมถ้วย
จากการพูดคุยกับนายสุธิวัฒนพรมเมษอายุสามสิบแปดปี
พี่เขามีอาชีพเป็นนักดนตรีตามร้านอาหาร
บอกว่าตั้งแต่เกิดโควิดสิบเก้ามาแล้วคุณเอ้ยนะฮะ

คุณป้าเนี่ยของเขามีสูตรทำขนมถ้วยของคุณยายอยู่
ตัดสินใจไปเรียนวิธีทำขนมถ้วยจากคุณป้า
แล้วช่วยทำขายกับคุณแม่นะฮะ
ช่วงแรกขายหน้าร้านอย่างเดียวไม่ได้พี่ไม่ได้เดี๋ยวนี้นะฮะ
ขายหน้าร้านอย่างเดียวมาได้แค่สามสี่ร้อยนะครับ
คราวนี้เปิดเพจมาแล้วครับคราวนี้พอเปิดเพจนะครับ

เอาไปขายตามร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยตอนนี้ผลตอบรับดีนะครับ
กำไรหลังหักทุนแล้วเขาบอกว่าเหลือวันละพันกว่าบาทนะก๊อฟ

สำหรับคนที่ชอบทานขนมถ้วยนะครับ

ว่าเอาไว้ลบเผ็ดเวลากินเผ็ดแล้วก็แก้เผ็ด

คนตรังนี้ นะฮะ ก็ไปซื้อเองได้พิกัดร้านขนมถ้วยคุณยายนะฮะ
อยู่ทางเข้าห้างสหไทยถนนอำเภอตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราธานี
สั่งออนไลน์ก็ได้ที่เพจนี้เพจขนมถ้วยคุณยายชื่อง่ายๆด้วยเอาลองดูนะครับ
มีเจ้าของบ้านที่อังกฤษค่ะ เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมอาหารในบ้านเนี่ยจู่ๆมันก็หายไป หายไป ฮะ อืม อ่า